พี่แจ๊กกะรีนจะพาไปเก๊กากองถ่าย

เป็นซิตคอมเนี่ยวันสลากกินแบ่ง
รัฐบาลนะคะประกาศผลนั่นแหละคุณผู้ชม

กับช่วง เกะกะ กอง เกะกะ กองไทย
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะแจ๊กกะลีนมาเกะกะกองถ่าย
กันนะคะที่ซิตคอมนี้มีลุ้นค่ะคุณผู้ชม
เดี๋ยวเราไปตามดูนะคะ เพราะว่าเรามาสายนิดนึง

นี่เอาสวัสดีค่ะ แต่ สวัสดีครับ เดี๋ยวนะทำ

เพราะว่าพี่แจ็คช่วงนี้นี่แจ็คสองแจ็คมาเจอกันเลย

วันนี้จริงมีแบบนักแสดงอีกท่านหนึ่งมาแบบเซอร์ไพรส์เลย

มันยังไงมันยังไง เกะกะเขาทำ
ขออนุญาตเฮ้ยก็แพทเองอะทำไมอะ

แล้วทำไมคุณต้องหูแดงหน้าแดง

เอาจริงๆป่ะเงียบอย่างเงี้ยมันคือคำตอบแล้วป่ะ

เงียบอย่างเงี้ยมันคือคำตอบ เมื่อไหร่มาขอคะ ใช่ไหมคะ เฮ้ย โอ้ย ลุง
เอาเป็นว่า เรามาแซวเล่น

อ้าวมีใครไปอีก อีกท่านหนึ่งเดี๋ยวตามไปดูนะคะว่าเป็นใคร

นี่เลยค่ะ คุณ โด อ้าว

ค่ะ

ขออนุญาตนะคะนี่ นี่อะไรอะ อ่า อ่า

โอยเลขโอยเลข

รู้สึกแบบโหยดีใจที่ได้มาเล่น

ยังไงก็อย่าลืมติดตามผมนะฮะ
นอกจากหน้าที่ผู้ประกาศข่าวแล้ว
ถ้าหน้าที่การแสดงจะเป็นยังไง
ต้องดูนะครับคุณผู้ชม เฮ้ เฮ้ แต่แต่แต่แต่ แต่
คุณผู้ชม